อาหารเนี่ยที่จะพาไปที่จังหวัดลำปาง

ไส้อัวน้ำพริกหนุ่ม อาหารเมืองอาหารเมืองอาหารเหนือ

คุณผู้ชมนี่แหละเมนูที่ชวนน่ารับประทานมาก
ไข่ป่ามปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยากแล้วนะคะ
ในจังหวัดลำปางมีเพียงไม่กี่ร้านเท่านั้น
หนึ่งในนั้นก็คือร้านคุณป้าลัดดาชูพาพันธ์

จะออกมาขายไข่ปาล์มทุกเย็นวันศุกร์ที่บริเวณถนนคนเดินสายวัฒนธรรมใน

ซึ่งตรงนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งอีกแห่งที่น่าสนใจ

ป้ารัดดาบอกว่าไข่ปาบเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองของทางเหนือ

สูตรไข่ปาล์มที่นำมาทำขายนั้น
ได้มาจากคุณแม่ที่ทำให้ทานตั้งแต่ตอนเด็ก
ตอนนี้ขายไข่ป่ามากว่าสิบปีแล้ว

คุณกำเงินสิบบาทได้เงินทอนอีกห้าบาท

ละห้าบาทเท่านั้นค่ะถือว่าถูกมากนะคะ
บางครั้งมีลูกค้ามาสั่งซื้อจำนวนมากทำไม่ทัน
ทำไม่ทันทำไงต้องให้ลูกค้าเขียนชื่อจำนวนเพื่อสั่งจองไว้ก่อน
เนื่องจากว่าไข่ปาล์มเนี่ยเขาต้องทำกันสด
ดย่างกันสดแล้วก็กินกันสดถึงจะอร่อยนะคะ
ส่วนวิธีการทำไข่ปาล์มก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ
เพียงนำไข่ดิบมาใส่เครื่องปรุงรสคล้ายกับไข่เจียวนะ
พอปรุงรสเสร็จปุ๊บตักใส่กระทงใบตองเลยนะคะ
แล้วนำไปย่างกับเตาถ่านโอ้โห
เตาถ่านด้วยใช้ไฟอ่อนนะจนกระทั่งใกล้สุก
ใส่พริกสดต่นหอมแครอทลงไปตามใจชอบตามใจฉันเลย
พอไข่สุกปุ๊บนำมารับประทานร้อนฟินเวอร์ค่ะ
นี่แหละที่เด็ดภูทรของลำปางเลยนะคะ
จะทานเป็นกับข้าวก็ได้จะทานเป็นของเล่นก็ดีแล้วแต่ท่านชอบ
ไข่ป่ามเนี่ยจะมีกลิ่นหอมจากใบตอง
แล้วก็ไข่ที่ย่างด้วยเตาถ่านเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ถ้าได้ริมรสแล้วจะติดใจค่ะ
ที่สำคัญทำง่ายมากสามารถทำกินเองได้ที่บ้านก็ได้